เป็นสาวอุบลไปซื้อของในห้างแล้วดันไปเข็นรถผิดคัน
เป็นรถของชายชาวต่างชาตินะคะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้เขาก็เกิดความไม่พอใจมาเข็นรถเขาทำไม

รถมันจอดติดติดกันอะ มันจอด บังกันอะ อ๋ออ๋อ รถ
เนี่ยค่ะมาเข็นของเขาทำไมเป็นรถเข็นแบบนี้
ผู้ชายเขาผู้ชายคนนี้เป็นชาวต่างชาติเขาก็เลยไม่พอใจเนี่ยนะคะ
คิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นขโมยแล้วก็ไปเตะขาผู้หญิงคนนี้สองครั้ง
จริงมีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นภาพเคลื่อนไหวไหมคะ
คือหญิงสาวผู้เสียหายหลังจากเกิดเหตุก็เลยเอาภาพนี้เป็นภาพแคปนะ
จากกล้องวงจรปิดเอาไปโพสต์ให้คนในอุบลได้ช่วยตามหาเบาะแส
แล้วเธอก็บอกว่าถูกชายชาวต่างชาติคนนี้เตะเข้าที่ต้นขาได้รับบาดเจ็บ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับ สาวคนเสียหายนะผู้เสียหายอายุยี่สิบหกค่ะ
อย่างแรกเลยเธอบอกว่าถูกเตะจริงพี่ดูขาหนูเลย
มีรอยบวมช้ำที่ต้นขานะคะแล้วก็เล่าให้ฟัง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้น ยี่สิบหก ธันวาคมค่ะ
ไปซื้อของที่ห้างในอำเภอวารินชำราบ
ซื้อของเสร็จแม่และเธอก็เข็นรถใส่สินค้าเนี่ย
ไปที่ร้านขายไก่ทอดแห่งหนึ่ง
ระหว่างนั้นแม่ขอกลับไปที่รถก่อน
เธอก็นึกว่าแม่ไม่ได้เข็นรถไปด้วย
พอจะออกจากร้านขายไก่ทอดหันไปเห็นรถเข็นซึ่งอยู่ใกล้กัน
เดินออกมาโดยไม่รู้ว่ารถเข็นคันนั้นเป็นของคนอื่น
ช้ำขนาดนี้เลยเหรอคะ ค่ะเข็นผิดคัน

พอเธอเข็นรถรถเข็นออกมาจากจุดนั้น
ชายชาวต่างชาติตามมาเลยค่ะและเธอได้ยินเสียงดังปุ๊บ

ใช่ค่ะโดนเตะเข้าที่ต้นขานะคะเธอบอกว่าเจ็บด้วยตกใจด้วย
หันไปมองโอ้โหฝรั่งตัวเบอร์เลอร์เลยนะคะ
เธอก็เลยเอ๊ะนึกคิดไปเข็นผิดคันแน่
ก็เลยพูดขอโทษขอโทษค่ะแต่พูดเป็นภาษาไทยนะแล้วก็ยกมือไหว้
แต่ชายชาวต่างชาติไม่ยอมค่ะเตะเขาอีกหนึ่งครั้ง
เนี่ยเธอเลยมีแผลที่ขาทั้งสองข้างเลย ใช่สลับกันเตะซ้ายขวาแบบนี้

เห็นมาไม่กี่ก้าวค่ะแล้วเขาก็มาเตะหนูจากด้านหลัง
ตรงตรงสะโพกอะค่ะตรงช่วงขาต้นต้นขา ครั้งหนึ่งอย่างแรง
หนูหนูก็เลยหันมาหนูก็เลยบอกว่าขอโทษค่ะ
หนูก็ยกมือไหว้ขอโทษเขา แล้วเขาก็ มาเตะเตะหนูอีกครั้งครั้งหนึ่งค่ะ

หนูก็ขอโทษแล้วเขาก็ยังเตะซ้ำอีก
หนูก็เลยเดินออกไปหาแม่
แล้วไปบอกแม่ว่ามีฝรั่งเตะแม่ก็เลยมาโวยวายข้างใน
ทำไมทำไมไม่มีใครช่วยลูกเลย
ตอนนี้ก็ยังกลัว พอพอคิดถึงเหตุการณ์
ก็ยังกลัว ยังยังคิดยังยังเห็นภาพอยู่ค่ะ
พอคิดถึงมันก็ มันก็ตกใจยัง กินข้าวก็ไม่ได้นะคะ

แล้วมาจากด้านหลังไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนอะ
คุณน้านะคะคุณน้าของผู้เสียหายคนนี้บอกว่า
ทันทีที่เห็นหลานสาววิ่งร้องไห้มาที่รถ

ชายชาวต่างชาติคนไหนไหนลูกไหน
ปรากฏว่าขับรถกระบะออกไปแล้ว
ภาพจากกล้องวงจรปิดจากทางห้างนะคะและนอกจากนี้พาหลานสาวไปตรวจร่างกายตอนนี้แจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อให้ตำรวจติดตามตัวชายชาวต่างชาติมาพูดคุยกัน อาจจะยังไม่ได้มีการดำเนินคดีนะคะ

หลังจากนั้นค่อยดำเนินคดีกันต่อไปค่ะ

ว่าน่าจะมีภาพกล้องวงจรปิดอยู่ในมือตำรวจแล้วล่ะ
เรียกมาเจรจากันมาพูดคุยกันว่าเรื่องราว
มันเกิดขึ้นยังไงแล้วก็ดำเนินคดีกันไปตามกฎหมายนะคะ